วันก่อนหน้านั้นหนูไปทานเนื้อดิบมาแล้วเหมือน
อาหารเป็นพิษอะเหมือนตื่นมาแล้วแบบอาเจียน ใช่ ใช่เหมือน แต่ก็ไปงาน
ไม่ได้หนูก็แบบตื่นมาอาเจียนแบบตลอดเลยอะ

วันนั้นแบบไม่ค่อยเฮฮาเท่าไหร่

ก็ดีขึ้นแต่

ไม่ทานเนื้อดิบนะคะแม่แม่วัน
นั้นวันนั้นลงรูปใช่ป่ะแล้วแม่ไลน์มา

คือรู้อยู่แล้วว่าเราแบบแพ้กับอะไรพวกนี้หรือเปล่า

เออแต่อย่างวันนั้นเหมือนหลายคนก็จับจ้อง
ที่เราเหมือนคุยกับพี่มาร์ทอะไรอย่างเงี้ย เป็นภาพน่ารักน่ารัก อ๋อเหรอ

เหรอไม่เห็นเลยขอบคุณค่ะ

เขาก็เลยแบบเดินเข้ามาถามว่าเป็นอะไร
ก็คุยกันเรื่องอยู่ตอนอยู่ข้างหลัง

ทำอะไรซีรีส์เป็นยังไง จริงๆไม่ได้คุยไม่ได้

ก็เป็นเดือน ใช่ แต่คนก็ลุ้นว่าอาจจะมีแบบ โอ๊ย ไม่แล้วแหละ เปิดตัวไปแล้วนี่ มีถามมีถามติดตามข่าวเขาเหมือนกัน ก็เห็น
เลื่อนขึ้นมาเลื่อนก็เห็น ไม่แซว มีแซวเขาบ้างไหมคะ

เคยเจอเคยเจอ ก็โอเคนะก็ดู เคยเจอด้วยเป็นยังไงคะดูดูเขาแล้วเป็นไงบ้าง

ทุกครั้งเลยเนี่ย จริงๆมีคุยบ้างไหมอะ คุยเหรอ
เดี๋ยววันนี้ก็คงไปบอกว่าเป็นข่าวอีกแล้ว

นี่หนูไม่มีเวลาทำอะไรเลยอะพี่

แบบเมื่อเช้าก็ไปถ่ายซีรีส์มาแล้วก็มานี่ต่ออย่างนี้

ตอนนี้เราอิสระแล้วจากหลังจาก
มีที่ไหนติดต่อมาหรืออะไรบ้างไหมคะ
ตอนนี้ไม่ได้มีแบบเหมือนกับค่ายติดต่อ
ว่าหนูอยู่กับผู้จัดการเลยค่ะแต่ว่าก็มีเหมือนกับละครซีรีส์หนังอะไรอย่างนี้ติดต่อมา

คือหนูอย่างที่หนูบอกไปคือหนูรับได้ทีละเรื่องจริง
คือเหมือนตอนนี้เรื่องเดียวก็ไม่ทันแล้วอะเพราะว่าเราก็มีงานเดี๋ยวก็ไปญี่ปุ่นแล้ว
แล้วก็มีงานเสาร์อาทิตย์บ้างอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ถ่ายไม่ทัน
ก็เหมือนต้องมายัดแล้วหนูเรียนอีกหนูก็แบบหนูโดดเรียนไม่ได้จริงอะ

อาจจะเป็นเรื่องของช่วงอายุด้วยแหละเพราะว่าเหมือนกับช่วงนั้นเราเด็กใช่ไหม
มันก็บทเหมือนกับครึ่งเด็กครึ่งโตอย่างนี้มันก็เล่นไม่ค่อยได้
เหมือนตอนนี้ก็เป็นวัยมหาลัยแล้วก็โอเคแล้ว
เหมือนกับเป็นซีรีส์เล่นอยู่ในช่วงของวัยมหาลัย
เขาออกมาดูแลตัวเองเองแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้เป็นยังไงนะเหมือนเดิมก็คือพี่ผู้จัดการพี่อินเนี่ยก็สนิทกับทั้งพี่บอมอยู่แล้วไง
ก็เหมือนคุยเขาเหมือนชุดที่ผ่านมาก็เพิ่งไปญี่ปุ่นมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย

แล้วอย่างบ้านเก่าก็ยังเรียกเราไปใช้งานหรืออะไรอย่างนี้
ตลอดว่ามีงานอะไรเรียกหนูได้เลยนะแบบเรียกหนูได้เลยแล้วก็มีอะไรบอกหนูเลยค่ะ

มีโอกาสจะกลับเข้าไปอีกครั้งไหมคะ โอ้ยตาย โอ้ยโอ้ย

เกรงใจ
โอ้ไม่พูดอย่างนี้สิ โอเคเนาะ
หน้านิดนึงหลายคนก็ชมว่าเข้าที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าหนูแล้วเนอะ ขอบคุณค่ะ

ตอนแรกเครียดก็เหมือนกับคนว่าเยอะอะไรอย่างนี้
แต่เราก็ต้องท่องในใจตลอดว่าเออเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
เหมือนตอนนี้ทุกคนก็คงชินแหละ

ว่าจมูกใหม่เรามันทำให้รับ ไม่

ถ้าเป็นเรื่องบ้านเรื่องอะไรอย่างนี้เราเชื่อนะ

เพราะคุณแม่เราเป็นคนแบบธรรมธรโมอะไรอย่างนี้

แต่ว่าจมูกแบบว่าไม่เกี่ยว
ไม่น่าเกลียดเป็นเรื่องของช่วงเวลามากกว่า

ยังเป็นไม่เด็กยังไม่เด็กแล้วก็ไม่ได้โต
ยังอยู่ในช่วงแบบเด็กนิดนึงมันจะยังแบบงงอยู่อะ
แต่เหมือนพอตอนนี้ขึ้นมานิดนึงยังไม่โตนะ
นิดนึงขึ้นมาอย่างนี้มันก็เป็นช่วงอายุที่เหมือนกับมีงานเข้า
จริงรู้สึกว่าตั้งแต่ช่วงนี้หลังจากที่ทำมา

แต่ว่าคือแค่หนูมีถ่ายซีรีส์แล้วหนูเรียน

อ๋อใช่มีครีมกันแดดแล้วก็มีคลินิกอันนี้
ดีใจดีใจก็มีงานดีกว่าไม่มีงานเนอะ

หนูอยากเล่นนะจริงแล้วถ้าเกิดมีโอกาส

เพราะว่าถ่ายจันทร์อังคาร
หรือว่ายังไงก็ได้คือตารางเรียนต้องลงตัว

คือถ้าใครมีโอกาสหนูก็ยินดีนะคะ
จริงมองว่าถ้าเกิดต้องไปเล่นบทที่เราจะต้อง
ใสๆไหมหรือว่าเอาโตไปเลย

ถ้าโตปุ๊บมันกลับไปเด็กไม่ได้ไง

ต้องถ่ายปิดเทอมแล้วอัดปิดเทอมแล้วคิวคนอื่น

สัมพันธ์กับเรื่อง อืมจริง
ต้องพ่อบอกว่าอะไรก็ได้
หนูก็อยากรีบจบเหมือนกันเนี่ย
ไม่ช้าไปใช่ไหมปันกว่าเราจะเรียนจบอีกตั้งหลายปี

ปีก็ยี่สิบสองเองยังไม่โตเลย
มันถ่ายมานานไงแต่จริงหนูยังไม่ยี่สิบเลยนะ
ช่วงนี้เหนื่อยมากขนาดไหนกับการทำงาน
เหนื่อยคือเหมือนแบบเนี่ยอย่างนี้อย่างเมื่อเช้าก็ไปถ่ายซีรีส์มา

แล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปเรียนใช่ไหมสิบถึงห้าโมงเย็น

จันทร์อังคารพุธเรียนพฤหัสถ่าย
อย่างนี้ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์

วันที่ไม่มีถ่ายก็เรียน

แล้วกันบ้านสอบอะไรอีกมันแบบ
จากไหนดี เออกำลังใจจาก

หนูก็คือหนูมองคนจริงกำลังใจ

หนูก็มองว่าเออก็มีดาราตั้งหลายคน
ที่ถ่ายละครอย่างเช่นแบบพี่ยายาอย่างนี้
เขาถ่ายละครตั้งแต่เขาเท่าไหร่เองอะ
แล้วเขาเรียนจบอะไรอย่างนี้พี่แต้วอย่างนี้

หนูก็มองคนหลายคนว่าทำไมเขาทำได้แล้วทำไมหนู
ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง